ข้อความไลน์ที่จะขึ้นตรงหน้าและถ้าส่งมา
แล้วตอบคำถามเราถูกเอาของรางวัลไปเลย
เรามีให้คุณผู้ชมทั้งหมดห้าท่านนะคะ
แต่ว่าคุณจะตอบอะไรคุณต้องตั้งใจดูรายการของเราให้ดี
เพราะวันนี้เรามีโจทย์ให้
ให้คุณผู้ชมนะส่งไลน์มาบอกเราว่า
ข่าวจ้างโคโยตี้เต้นหน้างานศพเนี่ยอยู่จังหวัดอะไร
โอ้โหอยากรู้เลย อยู่จังหวัดอะไร
อยากรู้ นี่แหละนี่แหละอยากรู้ก็ต้องตั้งใจดูแล้วก็ตั้งใจจำ
จากนั้นก็ตั้งใจพิมพ์ส่งข้อความมาหน้าจอ
อย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ของท่านด้วยนะคะ
สำหรับห้าท่านที่ตอบถูกและไวที่สุดก็รับของรางวัลไปเลยค่ะ

เผื่อใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราผ่านช่องทางไลน์นะครับ
เข้าไปที่แอปพลิเคชันไลน์ไปที่ช่องเพิ่มเพื่อน
กลมม้วนนั่นน่ะแล้วก็พิมพ์คำว่าไทยรัฐเป็นภาษาอังกฤษ
เช่นกันส่วนใครที่ร่วมสนุกกับเราแล้วรอลุ้นท้ายรายการนะคะ

เอาส่วนคนที่รอลุ้นงวดต่อไป

ก็ต้องไปเตรียมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกไหม

ดิฉันจองได้แล้วซื้อได้แล้ว

คือเขาบอกว่าสลากดิจิทัลเนี่ยตอนนี้ขายดิบขายดี
แต่อย่างนี้เขาเตรียมจะเพิ่มมากขึ้นอีก

เอางี้ละกันไปดูรายละเอียดกันหน่อยว่าแต่ละงวดแต่ละงวด
เตรียมจะเพิ่มอย่างไรบ้างครับ

นี่ก็วันนี้ก็ต้องเตรียมซื้อกันแล้วนะ

คุณผู้ชมฮะคุณลวรนแสงสนิทประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
ท่านก็กล่าวว่ายอดจำหน่ายสลากดิจิทัลงวด
วันที่หนึ่งกันยายนก็คืองวดที่จะถึงนี้

วันแรกเนี่ยขายไปแล้วเท่าไหร่รู้ไหม

แล้วก็บอกว่าผู้ซื้อเนี่ยก็ประมาณสัก
เก้าแสนห้าหมื่นก็เกือบล้านแล้วอะ

คือตอนนี้เนี่ยถ้าเข้าไปใน

แล้วไปดูตรงนั้นเนี่ยไอ้กระเป๋าตังค์เนี่ยนะ

แล้วเขาบอกว่างวดนี้มีการเปิดตัวเลือก

ลดราคาสลากลงได้ถูกกว่าแปดสิบบาทอีกด้วย

ซึ่งเป้าหมายปีนี้นะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ทางกองสลากเนี่ยนะคะ

ไว้ประมาณยี่สิบล้านใบต่องวด

อ่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วล่ะ เจ็ดจุดหนึ่ง

ดังนั้นนะการเพิ่มปุ่มลดราคาเนี่ย
ก็จะเป็นตัวเลือกให้ร้านค้าสามารถลดราคา

ทำให้สลากเนี่ยขายได้หมดนะคะ
เพราะว่าถ้าหากเพิ่มปริมาณสลากใส่ลงไปมากกว่าสิบห้าล้านใบในอนาคตเนี่ย
คนขายสลากไม่ต้องกลัวเลยนะว่าสลากจะเหลือ
เพราะยังไงเนี่ยแข่งกันแน่นอนอยู่แล้วล่ะ

ทางคนขายก็จะค่อยปรับตัวกันไปด้วยค่อยเรียนรู้

ดีใจไงได้ซื้อของถูกถูกไหมนะคะ
แล้วที่สำคัญคืออยากเห็นการปฏิเสธซื้อสลากเกินราคาเนาะ
คือไม่อยากให้คนคนซื้อเนี่ยซื้อในราคาเกินแปดสิบบาท
ถ้าหากว่าขายเกินเราก็จะไม่ซื้อเป็นการต่อต้านไปในตัวแบบนั้น
คือเราก็หวังนะว่าวันหนึ่งเรื่องของการขายสลากเกินราคา

ผู้นี้ครับก็คือผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

สลากดิจิทัลในงวดวันที่หนึ่งกันยายนจำนวน สิบจุดสาม ล้านใบเนี่ย
บอกว่าน่าจะหมดแน่
แล้วเรื่องของความเร็วในการขายหมดเนี่ยท่านบอกว่าอาจจะช้ากว่างวดกันก่อน
คืองวดกันก่อนเนี่ยประมาณสักวันสองวันหมดแล้ว แต่งวดนี้อาจจะช้ากว่านั้น
อาจจะมีเวลาให้เลือกซื้อมากกว่านั้น มันเยอะขึ้น
แต่ยังไงซะก็เชื่อว่าขายหมดทุกฉบับ
ผมคนหนึ่งก็เชื่อว่าก็คงจะหมดทุกฉบับเหมือนกับงวดที่ผ่านมา
ส่วนในงวดวันที่สิบหกกันยายนช่วงกลางเดือนกันยานะ
ทางสำนักงานสลากเนี่ยก็เตรียมเพิ่มจำนวนสลากดิจิทัลลงไปอีกประมาณสักหนึ่งล้านใบ
ก็คาดว่าจะมีจำนวนที่จะขายในงวดต่อไปเนี่ยสัก สิบเอ็ดจุดสาม ล้านใบเป็นสารตั้งต้นก่อน
แล้วจะเพิ่มมากกว่านั้นอะไรยังไงก็ว่ากันไปเนาะ
แล้วตอนนี้ทางกองสลากก็จะเรียกผู้ค้ามาสมัครมาเข้าร่วมโครงการอีกสักประมาณ สามพัน ราย
เพื่อให้ตลาดดิจิทัลเนี่ยเพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
รวมไปถึงผู้ค้าเขาจะได้เข้าถึงด้วยว่าเขาสามารถขายทางดิจิทัลได้ด้วย
มันก็ตอบรับกับเทคโนโลยีในปัจจุบันทุกอย่างคนก็จะใช้มือถือกันมากขึ้น
ก็คงต้องค่อยปรับไป เข้าไปดูแล้วนะคะเห็นปุ่มลดราคาแล้วคุณชนะ
ตรงนี้แต่ว่ามันยังไม่มียังไม่มีร้านไหนให้ลดนะคะ
ตอนนี้ก็ซื้อแปดสิบบาทไปก่อนแต่ถือว่าทำให้ผู้บริโภคสะดวกมากขึ้นนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเหตุการณ์ต่อไปจะพาไปที่จีนค่ะ

ตอนนี้แม่น้ำเนี่ยระดับน้ำนะ มันลดลงต่ำสุดสุด
จนเห็นพระพุทธรูปหินสลักสามองค์ค่ะ
เห็นแบบนี้เลยอยากเห็นเต็มก็ต้องกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะคุณผู้ชมพูดเรื่องของฟ้าฝนกันบ้างช่วงนี้มันก็แปรปรวนจริงหลายพื้นที่หลายจังหวัดหลายประเทศไม่เคยท่วมก็ท่วมแต่บางพื้นที่แห้งนะคะอย่างที่จีนคุณผู้ชมระดับน้ำในแม่น้ำแยงซีเนี่ยลดลงต่ำมากนะคะจนกระทั่งว่าเห็นพระพุทธรูปผุดขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยชาวบ้านเขางงเลยเกิดขึ้นได้ยังไงไปดูค่ะนี่นี่เลยค่ะ

แต่นี่น้ำลด
พระพุทธรูปหินสลักสามองค์ผุดขึ้นมา
บริเวณเกาะใหญ่กลางแม่น้ำนี้แหละค่ะ

ที่ให้เห็นว่ามีพระพุทธรูปหินสลักสามองค์
ปรากฏขึ้นมาบริเวณเกาะกลางน้ำแม่น้ำแยงสี่ค่ะ
คือไม่เคยเห็นอย่างนี้มานานเป็นร้อยปีเลยมั้ง
ใช่ไหมคะอืมซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะบริเวณที่เห็นเนี่ย
ก็คืออยู่ที่เขตป่านานในนครฉงชิ่งนั่นเอง
คือระดับน้ำในแม่น้ำลดลงต่ำสุดเป็นประวัติการเลยนะคะ
รายงานข่าวบอกว่าชาวบ้านแห่มาดูกัน
แล้วก็สักการะพระพุทธรูปที่โผล่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะครับ
ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเชื่อว่าพระพุทธรูปที่เห็นเนี่ยนะคะ
เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อายุไม่ต่ำกว่าหกร้อยปีเลยนะ
โอ้โหเนี่ยฮะน้ำมันลดขนาดนี้เลยนะ
เอางี้ละกันเขาบอกว่าพื้นที่อื่นของนครชงชิ่งเนี่ย
ก็เผชิญกับคลื่นความร้อนและภัยแรงนะ
อันนี้อันตรายแล้วนะมาเล่าให้ฟังว่าประเทศเขาตอนนี้เป็นแบบนี้แล้ว
เขาบอกว่าวันก่อนนะฮะอุณหภูมิเนี่ยมันพุ่งสูงถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียส
โอ้โหสูงที่สุดเป็นประวัติการเลย

นั่นน่ะสิร้อนตับแลบตับแตก

ยังไม่พอฮะเขาบอกว่าอีกสามสิบเขตก็ร้อนจุดเดือดเลยนะ

โอ้โหทางการนครยงชิ่งก็ประกาศเตือนภัยสีแดงเลยนะครับ
เป็นการประกาศครั้งที่แปดแล้วนะ
นับตั้งแต่เข้าสู่ฤดูร้อนในปีนี้ของทางจีนเขา
คือนับตั้งแต่กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะนครฉงชิ่ง
มีสถิติวันที่อุณหภูมิสูงกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียส

นะแล้วอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนนั้น
ถึง สองจุดหก องศาเซลเซียส
คิดได้ไหมว่านี่คือสภาพอากาศที่มันแปรปรวน
โลกมันร้อนมากขึ้นอุณหภูมิก็เปลี่ยนแปลงมากขึ้น
ให้ดูแบบนี้ก็ให้มองภาพรวมแหละว่าโลกมันเปลี่ยนไป
ถ้าช่วยอะไรได้ช่วยกันอย่างเช่นเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็ปลูกต้นไม้

คุณผู้ชมเรื่องนี้เดี๋ยวได้ดูกันเบรกหน้า
เขาบอกว่าวันแรกก็เอาซะแล้ว
เนี่ยฮะเรื่องของการเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสห้า
วันแรกวันแรกก็ล่มซะแล้วได้แล้ว

เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ครับผมย้ำตรงนี้คุณผู้ชมอย่าลืมมาร่วมสนุกกับเรานะ
ตอบคำถามกันหน่อยละกันแน่นอนคำตอบมันอยู่ในเบรกนี้แหละ

แต่ตอนนี้เล่าข่าวนี้ก่อนเพราะว่ามันเริ่มตั้งแต่เช้าแล้ว

วันนี้ไง เฟสห้าก็คือจะรับสมาชิกใหม่

สมาชิกใหม่ให้ความสนใจเยอะมาก
เยอะจนถึงขั้นระบบล่มเลยครับ
คือก็ต้องยอมรับนะหลายคนสนใจ
ก็นี่แหละตามนัดหมายหกโมงเช้าต้องมากดแอป

มุนติ้ว ดิฉันก็คนหนึ่งอะหมุนติ้วแบบนี้
คุณผู้ชมครับหลังจากที่กระทรวงการคลังเปิด
ให้ประชาชนลงทะเบียนและยืนยันรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ
คนละครึ่งเฟสห้าวันนี้ตั้งแต่หกโมงเช้านะฮะ

ระบบขัดข้องใช้งานไม่ได้

คือพอมันเริ่มเปลี่ยนสีอาจจะตอนแรกจอสว่าง

ไม่สามารถทำรายการได้ขณะนี้กรุณารองมาอีกครั้ง
ส่วนไอ้ครั้นจะไปลงทะเบียนผ่าน

พอมันเป็นแบบนี้ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์

คือติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลย

คือชาวเน็ตออกมาบ่นถึงปัญหาระบบล่มนะ
เขาบอกโอ้โหนี่มันเฟสห้าแล้วนะ

ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตั้งแต่เช้าตรู่
รอมากดรับสิทธิ์ตั้งแต่เช้า

คือนกที่ตื่นมาแล้วล่มแบบนี้

จะมาแก้ตัวแทนหรืออะไรนะ

อยู่คนหลายคน

เออไม่รู้ถึงร้านหรือเปล่านะ
แต่มาร่วมตัวกันรวมตัวกัน

ก็ทำให้แอปเป่าตังค์ใช้งานไม่ได้

แล้วก็ได้รับรู้สิทธิ์ของคุณผู้ชมนิดนึง

ไม่เป็นไรใครยังไม่รู้ก็รับรู้กันไปพร้อมกัน

โห ยี่สิบหกจุดห้า ล้านคนเลยนะ

แล้วก็จะได้รับวงเงินเนี่ยแปดร้อย
บาทต่อคนใช้จ่ายได้วันละไม่เกิน๑๕๐บาท
โดยประชาชนที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการลงทะเบียน
ได้ทางเว็บไซต์คนละครึ่งอย่างที่ผมบอกไป

ส่วนกลุ่มเดิมที่เคยได้รับสิทธิ์จากเฟสก่อนหน้าก็ให้เข้าไป

ง่ายมากก็จะทำการยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปเป่าตังค์นั่นแหละ
จะเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
และต้องใช้สิทธิ์ในการซื้อสินค้าหรือบริการครั้งแรก
เพราะอะไรถ้าคุณไม่ไปยืนยันสิทธิ
แล้วก็ไม่ไปใช้สิทธิ์ในวันนั้นนะฮะ
มันอาจจะพ้นกำหนด
แล้วคุณอาจจะถูกตัดสิทธิ์ให้ออกจากโครงการ

เพราะเขาถือว่าคุณไปยืนยันสิทธิ์แต่คุณไม่เอามาใช้อะ

แล้วเขาคาดว่าจะสร้างเงินหมุนเวียนจากเฟสห้าในครั้งนี้
ก็คือจะทำให้มีเงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจช่วงปลายปี
ก็สักประมาณ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว
แต่อย่างนี้ละกันขอแสดงความเสียใจ

แล้วหวังว่าจะไปลงทะเบียนกับเฟสที่ห้า
ตอนนี้บ่ายสามห้าสิบสามนาที

ลงทะเบียนรายใหม่ สองจุดสาม แสนสิทธิ์เต็มแวว จ้า

เขาบอกว่าคนเก่ายังให้สิทธิ์อยู่
ยังให้สิทธิ์กับคนที่เคยใช้สิทธิ์นี้

นะคะก็เอาว่ากันไปเดี๋ยวเขาก็มีเฟสหกเฟสเจ็ดแหละ

ใช้เงินตัวเองไปจ่ายเต็มนั่นแหละ
คุณผู้ชมแต่ทุกวันนี้นะคะจะใช้จ่ายเงินอะไรระมัดระวังเรื่องมิจฉาชีพด้วยนะ
ตอนนี้หากลยุทธ์อะไรใหม่มาเยอะเลย
ล่าสุดปลอมเป็นพนักงานกรมสรรพากร
โทรศัพท์มาแนะนำขั้นตอนขอรับเงินคืน
สำหรับคนที่เหมือนจ่ายภาษีเกินไป
แล้วถูกหลอกเรื่องราวเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ฟังให้ดีคุณผู้ชมมีการแชร์ข่าวแบบนี้อีกแล้ว
กรณีที่มีข้อมูลปรากฏบนสื่อออนไลน์เกี่ยวกับประเด็นว่าสรรพากรเนี่ยนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่ทักไลน์มาแนะนำขั้นตอนขอรับเงินคืน
ถ้าหากว่าคุณเนี่ยจ่ายเงินภาษีเกินยอดที่ต้องชำระ
ทีนี้ทางกรมสรรพากรกระทรวงการคลังชี้แจงแล้วว่า
ไม่ใช่ทางกรมสรรพากรแน่นอน

นี่เป็นมิจฉาชีพนะคะแอบอ้างสนทนาผ่านช่องทางไลน์
ยังไม่มีบริการสนทนาผ่านไลน์หรือแชทแต่อย่างใดนะคะ

ไปเอาชื่อเขามาใช้แอบอ้างไง
ก็คือเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเวลาเราจ่ายภาษีไปแล้ว

คุณจ่ายเกินไปนะอยากได้คืนไหม

แล้วชื่อเหมือนของกรมสรรพากรที่เขาใช้ไง
เอาบอกแบบนี้เผื่อใครที่หลงเชื่อไปแล้ว
แล้วดันไปทำตามมิจฉาชีพกลุ่มนี้ไปแล้ว

แล้วไปดำเนินคดีตามกฎหมายภายในสามเดือนนะ
ตั้งแต่วันที่รู้ตัวของมิจฉาชีพ

ก็คือหนึ่งเตรียมหลักฐานแจ้งความดำเนินคดี

ที่เราโอนเงินไปนี่แหละ
หากบัญชีถูกอายัดไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้
ก็ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ธนาคารต่อไป
เดี๋ยวเขาจะบอกวิธีการต่อว่าจะต้องจัดการเรื่องนี้ยังไง

เพราะมีผู้เสียหายค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน
แล้วอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่า
ถ้าใครก็ตามมีคนแอดไลน์มาที่ชื่อว่า

แล้วถ้าอยากได้ข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงนะ
ติดตามข้อมูลจากกรมสรรพากรได้จากเว็บไซต์
หรือโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า สอง เก้า นะคะ

ตรวจสอบข้อมูลจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือดีกว่า

ไม่รู้ว่าใครเป็นคนมาใช้อะ น้อยมาก

ทางหน่วยงานภาครัฐเขาจะพูดคุยกับเราผ่านช่องทางไลน์
มันค่อนข้างเป็นช่องทางที่ไม่ได้เป็นทางการนะคะ
ซึ่งมันสามารถตรวจสอบได้โดยมันจะมีโลโก้ที่มันเป็นรูปโล่อะไรอย่างนั้น

อีกหนึ่งเรื่องสถานการณ์โควิดสิบเก้ายังเป็นสถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวัง
หมอเขาออกมาเตือนอันนี้ก็เตือนกันบ่อยอยู่แล้ว

อย่าเพิ่งเอาลงมาแบบปิดไว้ตรงปากตรงคออย่างนี้นะ

เอาไว้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเอาไว้ตรงคางเนี่ย
มีโอกาสจะติดเชื้อได้ครับ
ก็ฝากเตือนกันไว้แบบนี้ผมเชื่อว่าหลายคนคงรู้แล้วแหละ
แต่เราก็คงมาย้ำกัน อย่าเพิ่งเบื่อ ย้ำหน่อย
คุณผู้ชมทางกระทรวงสาธารณสุขออกมาเตือนนะ
อย่าดึงหน้ากากลงมาไว้ที่ใต้คาง
เพราะบริเวณใต้คางเนี่ยสำคัญเลย
มันอาจจะเป็นจุดที่อาจจะมีเชื้ออยู่แล้วหรือเปล่า
จริงนะ แล้วเราลงมาตรงนี้แล้วเราก็กลับไปไว้ที่หน้าของเราเหมือนเดิม
จมูกบ้างปากบ้างโอ้เชื้อมันก็เข้าไปล่ะครับ
มันทำให้เกิดการปะปนของเชื้อโรคได้ก็เลยต้องมาฝากเตือนกัน
แล้วถามว่าจะเก็บหน้ากากยังไงเวลาเราจะถอดออกอะ
ก็นี่เลยครับเอาออกมาแล้วก็พับเอาไว้พับเอาไว้
แล้วก็เก็บใส่ถุงพลาสติกหรือว่าถุงกระดาษที่เราเชื่อว่ามันปลอดภัย
ใช่ที่มันสะอาดที่มันไม่ไปปนกับส่วนอื่นนะคะก็เก็บให้มันมิดชิด
แล้วก็เก็บไว้ในกระเป๋าแบบนี้นะมีสูตรนะหรือว่าเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกง
หรือว่าเก็บในที่ที่มันแบบว่าดูแล้วสะอาดหน่อย
ให้มันสะอาดสะอ้านเนอะเล็กน้อยบางทีเรามองไม่เห็นแต่เชื้อโรคนี่เต็มไปหมดเลยนะคะ
ผมผมไม่ค่อยเก็บเอางี้จริงนะง่ายนะทิ้งแล้วก็ใช้อันใหม่มันง่ายที่สุด
แต่ดิฉันเห็นหลายคนนะทำวิธีนี้คือเอามาใส่แขนไว้หนึ่งในนั้นก็คุณ

ไม่เอานี่พูดเรื่องจริงไงว่าบางคนอาจจะสะดวก
ก็ลองดูวิธีไหนก็ได้ที่มันรู้สึกว่าสะอาดและปลอดภัยต่อทุกคน
เคยสามสี่อันลืมเต็มแขนเลย
เอาล่ะคุณผู้ชมมาพูดถึงเรื่องของงานศพ

คืองานศพของผู้ชายคนนี้อายุสามสิบเก้าปีอายุยังน้อยนะ
แต่ว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพหัวใจวายเฉียบพลัน
แต่ว่าผู้ตายเป็นคนสนุกสนานร่าเริงไง
ญาติก็เลยเอาล่ะเพื่อตอบสนองความต้องการและความชอบของเขาให้คน

ก็เลยจ้างโคโยตี้มาเต้นหน้างานศพอ่า

แล้วที่บอกว่าสนุกมากเพราะอะไร
เพราะว่าโรงศพมันเปิดมันเด้งขึ้นมาเอง

โอ้โห คุณชิสาแน่ใจนั่นเนี่ยงานศพ
ถ้าเกิดไม่มีพวงหลีดดิฉันไม่คิดว่าเป็นงานศพ
แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนก็ต้องแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิต

แต่เราก็ต้องมาเล่าข่าวนี้เพราะมันแปลกจริงคุณชิสา
ก็นั่นสิคะนี่เป็นบรรยากาศงานศพคืนสุดท้ายนะคะ
แต่ว่าบรรยากาศค่อนข้างสนุกสนานล่ะ
เพราะว่ามีรถเครื่องเสียงเปิดดังกระหึ่ม
แล้วมีสาวโคโยตี้เต้นโยกย้ายอยู่บริเวณหน้าโรงศพ

ผู้เสียชีวิตคือนายธนารัฐชัยกุลอายุสามสิบเก้าปี

เสือผางนี่เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจหัวใจวายเฉียบพลันนะคะ
รอฟทด้วยรักและอาลัยที่นี่กาญจนบุรี
อ้าวแต่ก็ต้องแสดงความเสียใจแล้วก็อาลัยให้กับเสือผางก่อนนะ

ไปถามคนนี้ฮะนายนัทพงศ์จิตปลื้ม
คุณผู้ชมคนนี้เขาคือผู้ที่ว่าจ้างโคโยตี้มา

เขาบอกว่านี่คือความชอบส่วนตัวของผู้เสียชีวิตนะ

คืนสุดท้ายของงานศพของเสือผาง

รวมไปถึงรถเครื่องเสียงมาเปิดให้เต็มเหนียว

เสือผางเขาชอบอะไรที่มันบันเทิงเริงใจแบบนี้
ไปสู่ที่ชอบที่ชอบอย่างมีความสุข
โอ้มีคนมาเพียบเลยครับงานวันสุดท้าย
คืนวันสุดท้ายมีคนมาเยอะมากประมาณสักสามร้อย
บอกว่าตอนเปิดเพลงอยู่อะตอนที่เข้าสู่เพลงที่สาม อดใจไม่ไหวมั้ง เสือผาง ฝาโลงฮะ ฝาโลงเย็นที่มีกลอนล็อกเอาไว้อะมันเด้งออกมา ทำไมอะ ทำไมทำไมทำไม เออ

จริงเปล่า อ้าวมันก็อาจจะผิดพลาดได้ถูกไหม
มันก็อาจจะเกิดจากเอาพูดตรงเสียงเสียงเพลงมันดังเปล่า
มันก็ทำให้แบบคลอนแล้วก็หลุดออกมาเองได้
อะทีนี้ก็เลยให้เด็กเดินไปปิดสิปิดให้หน่อยสักพักไปปิดแล้วมันก็เปิดออกมาอีก
เอาแล้ว ทีนี้ โอ้โหเพื่อนของเสือผางบอกว่าไม่ต้องปิดแล้วเปิดให้เสือผางออกมาเถอะ
เสือผางคงอยากออกมาสนุกทีนี้ก็เปิดยาวโอ้โหห้าทุ่มนุ่น
เหรอคะ ยาวไปอย่างนี้เลยนะคะ จริง
โลงก็เปิดอยู่อย่างนั้น คือเพื่อนเขาเชื่อว่าเสือผางผู้เสียชีวิต คงจะออกมาสนุกเป็นวาระสุดท้ายของชีวิต
จบเศร้าเลยนะก็คงรับรู้ได้นะเพื่อนเขาชื่อแบบนั้น
คือนอกจากนี้แล้วคุณผู้ชมหลังจบงานนั้นรถเครื่องเสียงสองคันเนี่ยนะเขาจะเตรียมกลับถูกไหม
ขณะที่จะเดินทางกลับเนี่ยสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด
ไม่อยากให้งานเลิก อุ้ยคุณก็ต้องใช้คนสิบถึงยี่สิบคนมาเข็นอะ
เข็นเลยเหรอคุณนึกภาพออกไหมคือเข็นรถดันรถให้มันสตาร์ทจนติดอะ
ซึ่งทางญาติทางเพื่อนเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นเพราะผู้ตายไม่อยากให้รถเครื่องเสียงนี้กลับแน่เลย
ยังไม่อยากให้เลิกยังไม่อยากให้ปิด อยากให้อยู่ต่อ
โอ้โหดูสิ เออเพื่อนเนี่ยนะยังบอกอีกว่าสัมผัสได้ด้วยนะว่าผู้ตายอยู่แถวนั้นแหละ
เพราะบางคนเนี่ยนะก็เห็นคนตายโผล่มาตรงนั้นด้วย โอ้โหขนลุกแล้ว อุ้ยจริงดิ
คือเอาจริงนะมันกลายเป็นว่าเป็นงานเศร้า แต่ก็จัดให้แบบมีความสนุก ขณะเดียวกันก็มีความสยอง
สยองเลยเหรอ คนลุกหวาดกลัว โอ้มันครบเลยอะ แล้วที่นี่จังหวัดอะไรบอกอีกทีเผื่อคุณผู้ชมไม่ทันได้ฟัง
อ๋องั้นไปตอบกันให้ถูกนะจ๊ะบอกกันขนาดนี้แล้วนะ
เขาบอกว่ารถติดมากๆเขาก็เลยมีการสอนสอนเพื่อนร่วมทางว่าขับรถยังไงให้รถมันไม่ติดนะครับ
คันนะครับมันจะได้ไม่ติดรถอะ คันนั้นเข้าไปแล้วพี่

ค่ะซ้ายคันขวาคันสลับกันไปแบบนี้ไง
อืมอันนี้เข้าใจได้นะคือปล่อยให้ไป
ทีละเลนเพราะว่าบางครั้งบางครารถมันมาแบบสองเลนควบกันแบบนี้แล้วมันถูกบีบการจราจรให้เหลือแค่เลนเดียว
เพราะฉะนั้นสองเลนที่ตีคู่กันมา รถเขาจะรู้กันอยู่แล้วว่า
แล้วขณะเดียวกันพอถึงคันที่รอได้คิวไปก็ไป แล้วก็สลับกันอย่างนี้
คือการไปแบบสลับฟันป่าครับ ใช่ค่ะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้นะเขาก็ขับรถไปบนถนนที่รถติดนี่แหละ

คันข้างหน้าเนี่ยเขาจะสลับฟันปลาซ้ายคันขวาคันถูกไหม
แต่พอถึงคิวของผู้ชายคนนี้นะคะจะเข้าเลนซ้าย

แล้วพอจะเข้าเลนเนี่ยดันถูกรถคันหลังบีบแตร่ใส่ไม่ยอมให้เข้าเฉยเลย
เขาเลยเปิดกระจกเลยค่ะสอนหลักสูตรการขับรถเลยให้ทันที

กับหลักการนี้ก็คือซ้ายคันขวาคันสลับกันไปรถจะได้ไหลลื่นเนาะ ครับ
มันก็ต้องแบ่งกันแหละถนนมันมีเลนเดียวนี่พอมาแบบนี้แล้วก็ต้องมีน้ำใจในการขับรถเนาะ
คือมันก็ถูกแหละแต่ผมก็แค่แอบเป็นห่วง ว่า
บางครั้งบางคราการบีบแต่ให้กันเปิดไฟสูงให้กันแล้วบางครั้งเปิดกระจกมาคุยกันด้วยซ้ำเนี่ย
โอ้โหบางทีเกิดกระทบกระทั่งกันก็มีเยอะนะ มันต้องใจเย็นมากเลยนะ ค่ะ
เนี่ยเสียงบีบแตรมันตีความได้หลายแบบหรือเขาอาจจะรีบจริงยังไงก็ต้องรอดูหน่อยละกัน
ก็ตามสถานการณ์นะคะเอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้คนที่ถามหาจูด้งไปไหน
บอกเลยว่าวันนี้จูด้งจะพาเราไปลุยป่าจากที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้านะคะ
ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งใหญ่เลยในการทำตับจากมุงหลังคา อ๋อ

เราอาจจะเคยเห็นเนอะแต่ว่าวิธีการเขาทำอย่างไร
ตามคุณจูด้งไปได้ในช่วงของ สบัด ทั่วไทย สบัดทั่วไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณชิสาคุณชนะ
วันนี้ผมพามาลุยป่าจากที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
ที่นี่มีต้นจากขึ้นเยอะตลอดแนวแม่น้ำบางประกง
ก็เลยกลายเป็นแหล่งใหญ่ในการทำตับจากมุงหลังคาครับ
ใครอยากได้กี่ตับตามผมมาเลยครับ
เอาตับเฮตับตับตับตับฮิว
นี่แหละครับผมอยู่กับมือตัดใบจากแล้วครับ

เวลาเลือกว่าเอ๊ะต้องตัดใบไหนต้นไหนอย่างเงี้ยเลือกไงครับคุณแม่
กองมันจะมีสามทางเราตัดทางหนึ่งกับทางสองทางสามเราก็ไปเลี้ยงน้อง

ตัดเฉียง ฉัดเฉียง

เมื่อกี้เห็นแม่ตัดไปแล้วเดี๋ยวผมลองบ้างนะฮะ

ตัดเฉียงชัดเฉียงตัดเฉียง

ลองยก
นี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้แม่บอกว่าเราต้องทอน ตรงนี้ออกทอน

ต้นจากใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยนะครับ
ใบจากเนี่ยเอามาเย็บตับจากได้ลูกจากก็เอามากินได้
แม้แต่ดอกจากที่อ่อนๆแม่ดาวเรืองก็บอกว่าตัดเอามาทำอาหารได้เช่นกัน

นี่นะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราลิดใบเสร็จแล้ว

นี่ อ๋อใส่ใส่ ใส่ คลุกให้มันเข้ากันแล้วก็มาใส่ในนี้
แม่บอกว่าต้องใส่ให้ประมาณนี้นะฮะ

อุปกรณ์ที่เราต้องมีต่อไปก็คือ
ไม้ตบ ไม้ตบครับคุณผู้ชมครับ

จับไว้อย่าให้มันเข้าไปข้างหลัง

เวลารับจ้างนี่คุณแม่คิดยังไงฮะหนึ่ง
ประมาณ ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า
กว่าจะตัดใบจากได้สักมัดไม่ง่ายเลยนะครับ
นี่แค่การหาวัตถุดิบเท่านั้น
ไปดูกันต่อว่าแล้วการเย็บตับจากเขาทำกันอย่างไร
หลังจากที่เราไปตัดใบจากมาแล้ว
แต่เดี๋ยวผมจะทำตับจากแบบนี้ครับ
สวยๆแบบนี้แต่ว่าเราทำคนเดียวคงไม่ได้

พี่เล็กนะครับเป็นมือเย็บของที่นี่นะครับพี่เล็ก
เราจะเริ่มต้นเย็บตับจากนี่ทำยังไงฮะ

คือตรงนี้เราจะต้องบีบช่วงนี้ให้มันสนิทก่อนแน่นก่อนใช่ไหมฮะ
แล้วคือเราจะเอาตัวเย็บเนี่ยค่ะปักลงตรงนี้นะคะ
ครับ ใช้มือเนี้ยแล้วก็จับแทงลงไปเลยค่ะ

เราปักไว้เราทำช่วงนี้ให้เสมอกันด้วยนะ
ถ้ามันไม่เสมอมันจะออกมามันจะไม่สวย
โอ้โห คุณผู้ชมพยายามอยู่นานก็ได้ข้อสรุปนะครับว่า
ไม่น่ารอดโห

ต้องเข้ามาช่วยนั่งประกบเลยทีเดียวล่ะครับ
เห็นขั้นตอนการทำตับจากกันแล้วว่ายุ่งยากขนาดไหน
อยากรู้ไหมล่ะครับว่าเขาขายกันยังไง
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ทวีปครับต้องบอกว่าพี่เขาทำมานานมากครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ทวีปเกี่ยวกับเรื่องของราคาตับจากนิดนึงครับ
สวัสดีครับพี่ทวีปครับ อันนี้เขาขายยังไงครับพี่ทวีป สวัสดีครับ ตับละเจ็ด

อย่างหลังคามุมจากแบบนี้นะฮะ ข้อดีคืออะไรฮะ ครับ
มันเย็น เย็นฝ่าพวกสังสีกระเบื้องเย็นสบาย
สบัดทั่วไทยวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของตับจากที่แต่ก่อนทุกบ้านต้องมี
แต่เดี๋ยวนี้พอหลังคาบ้านเปลี่ยนไปเป็นกระเบื้อง
ตับจากก็เลยหาดูยากขึ้นทุกวันแหละครับ
ส่วนครั้งหน้าจะพาไปสะบัดทั่วไทยที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามกันนะครับ โอ้นี่แหละที่มาของ
จากใช่แล้วก็เป็นที่มาของคำว่าตับแลบ
ตับแตกด้วยเวลาที่อากาศร้อนมากตับที่มันเป็นหลังคาเนี่ยมันแตก นะคะ ใช่ไหม
อิ่มอร่อยกันหน่อยนะฮะในสบัดรอบกรุงเดี๋ยวจะพาไปทานไก่หมุนน้ำผึ้งชำเลย
หมักได้ที่อร่อยดีแล้วร้านนี้อยู่ที่ไหนติดตามเลยนะครับในช่วงของสบัดรอบกรุง

หิวอะเห็นแล้วหิวเกินปุ๋ยมุ้ย
คุณผู้ชมฮะนี่คือเมนูไก่หมุนหมักน้ำผึ้ง
อร่อยจริงย้ำว่าอร่อยจริงเคยทานแล้วด้วย

อยู่แถวบางบอนห้ากรุงเทพนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ร้านแห่งนี้โดดเด่นในเรื่องของการหมักและย่างไก่อย่างมาก
ทางร้านจะนำไก่ทั้งตัวหมักด้วยเครื่องปรุงสูตรพิเศษ
แล้วทาน้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้งที่มันหวานฉ่ำอะ
ทาทั้งตัวตอนย่างแล้วก็หมุนไปด้วยหมุนไปด้วย

ใช่มันจะหวานฉ่ำแล้วก็ละมุนไปกับเนื้อของไก่จริง

เขาบอกว่าต้องใช้ไฟอุณหภูมิที่มันคงที่ในการย่างนะ
แล้วหมุนไปหมุนไปแบบนี้
เขาบอกว่าพอย่างออกมาแล้วเนี่ยเนื้อมันจะฉ่ำไม่แห้ง

ถูกอร่อยแบบนั้นเลยคุณชิสา
ใครได้ลองไปทานแล้วก็ต้องไปอีก
ติดอกติดใจกับไก่ย่างร้านนี้จิรภาไก่หมุน
จิรภาไก่หมุนจ้า
ไปเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้นะ
เผื่อใครจะโทรไปสอบถามว่ามีส่งไหมอะไรยังไง
ก็ถามกันไปได้หมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ

ร้านนี้ให้เยอะแล้วถ้าพูดถึงราคาก็ยิ่งถูกมากเลยค่ะ
ฮอดสระบุรีแม่ซื้อกะรี ปับไปฝากพ่อมี บิลลี่เป็นคนใจดี ซื้อบักมีไปฝากยายสียายสี เออ โอ้โหส้มตำถาดมาเป็นถุงแบบ
นี่ผมดูแต่ในถุงเนี่ยนะ
ผมนึกว่าลอดช่องรวมมิตร
มาเป็นเส้นเนอะแต่จะบอกว่า
เนี่ยคุณค่ะสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ร้านนี้ให้มาถุงใหญ่แบบนี้อยู่

ขายอยู่หน้ามหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุราชธานี

หลายคนมาแสดงความคิดเห็นนะคะบอกซื้อที่ไหน

ถุงเดียวอิ่มทั้งหมู่บ้าน ยังไงก่อน
ถุงเดียวอิ่มได้ทั้งหมู่บ้าน สามสิบห้าบาท

นับถือจริงเลยนะคนขาย
คุณพิงพนัทที่นำมาแชร์กันเห็นแบบนี้แล้ว
ไก่ย่างส้มตำต้องมาแล้วล่ะ

อยู่แล้วมีทั้งหมดห้าท่านห้าคนไปดูกันเลย
ยินดีด้วยค่ะกับทั้งห้าท่านนะคะ
ถ้าท่านดูอยู่และรู้ว่าเป็นผู้โชคดีแน่นอน
ว่าเป็นผู้โชคดีประจำวันที่สิบเก้าสิงหาคม
ครับก็มีเสื้อยืดนะกระเป๋าผ้ากับสเปรย์แอลกอฮอล์

ใช่ค่ะและช่วงนี้เราจะให้คุณผู้ชมดูภาพน่ารักของสัตว์โลก
ที่ทั้งง่วงและหิว
ชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้
สบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับ